คุณผู้ชมฮะมาดูที่อุดรธานีฮะคุณแม่เนี่ยโอ้โห
พาลูกชายวัยหกขวบซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เลย

หนีตายจากพ่อของเด็กหรือว่าผัวของฉันเองนะฮะ
บอกว่าผัวของฉันทำร้ายร่างกายจนอยู่ด้วยไม่ได้แล้ว
ต้องขี่หนีตายออกมาสี่สิบกว่ากิโล
ทีนี้ขี่หนีตายมาจนถึงจุดหมายปลายทางตรงนี้ได้ไง
นี่เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
เพราะว่าลูกชายตอนที่นั่งซ้อนท้าย
ขณะที่คุณแม่ขี่ท่ามกลางความมืดเมื่อคืนนี้นะ
ลูกชายบอกแม่แม่ไปตามแสงไฟนู่น
แม่ไปตามแสงไฟที่เขาจัดหมอลำอยู่นู่น

มาถึงเขามีการจัดเวทีหมอลำพอดี
แม่ก็เลยมาขอความช่วยเหลือแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
คือทีมข่าวของเราได้รับทราบเรื่องนี้
จากทางเพจนี่อัปเดตบ้านดุงนะคุณ
นะนี่แอดมินเพจนะฮะท่านเป็นรองนายกอบตด้วยนะ นะครับ ค่ะ
แล้วก็ได้รับเรื่องร้องเรียนนี้จากคุณครูโรงเรียน
บ้านค้อดอนแคนนะฮะในพื้นที่ของอุดรธานี

ไปพบกับผู้หญิงคนนี้ครับนางสาววันเพ็ญ
พร้อมกับลูกชายตัวน้อยอายุหกขวบเท่านั้นเอง

นางสาววันเพ็ญเปิดเผยทั้งน้ำตาเลย

เธอได้พาลูกชายหนีออกจากบ้านเลย
หลังจากที่ผัวฉันใช้ไม้และกำปั้นทุบตีเธอ
เพราะผัวโกรธที่ขอเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ

โดยเธอนะขี่รถจักรยานยนต์แบบไม่มีจุดหมาย
ท่ามกลางความมืดฝ่าความมืดมากับลูกชายสองคน
จนกระทั่งลูกชายกระซิบบอกเธอว่าแม่

แม่ไปตามแสงไฟหมอลำที่ส่องขึ้นฟ้าเนี่ย

ไม่รู้จะขี่ไปไหนมืดก็มืดนะฮะกลัวก็กลัวนะครับ

เธอก็เลยขี่รถจักรยานยนต์มาเรื่อย

โรงเรียนตรงนี้เขาจัดงานพอดี

คุณครูก็เลยเห็นใจช่วยเหลือ
เมื่อคืนสองแม่ลูกนอนไหนรู้ไหมฮะ

ยืนยันจะไม่กลับไปหาสามีคนนี้อีก

กลัวผัวฉันจะตามมาทำร้ายอีกนะฮะ
บ้านบงเหนือ มาชัยว่านแม่นบ่ มันต้องการจะฆ่าหนูมีแต่ว่าเอามีดฟันข้อหัวหลุดจะผู้จะเอาปืนยิงมึงมันว่ามันบังคับให้หนูไปหาเงิน มาให้มันเวลาเงิน
หงุดหงิดทันทีค่ะ ค่ะ ห้องห้องโบกเวกโวยวายคนแถวบ้านนั่นคือว่าเขาเจ้าย่านกันเบิดเลย เวลาได้ยินเสียงเขาห้อง ได้เงินแล้วครับ
นะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่นางสาววันเพ็ญ
เล่าให้ฟังนะถึงชีวิตที่เธอถูกสามี

ที่โรงเรียนบ้านค้อดอนแคนอีกครั้งนะครับ
ก็พบว่าพ่อครัวแม่ครัวของเรียน
ได้พากันดูแลนางสาววันเพ็ญแล้วก็ลูกน้อย

ขณะเดียวกันนะครับทางด้านของรองพอเขต
พื้นที่การศึกษาแล้วก็นักจิตวิทยาของเขต
ก็เดินทางมาพบกับนางสาววันเพ็ญแล้วก็น้องโชค

เรื่องต้นจะหาทางในการช่วยเหลือสองแม่ลูก

ก็ต้องให้ได้เรียนหนังสือเหมือนกับนักเรียนคนอื่นนะคุณนะ
เพราะว่าขี่ข้ามจังหวัดมาจริงน้องโชคเขาก็มีที่เรียนอยู่นะ
เรียนอนุบาลเองแต่ทีนี้ขี่หนีพ่อมาแล้ว
ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงต่อกับชีวิตแม่ลูกคู่นี้นะครับ
ส่วนจะไปเรียนที่ไหนอย่างไรฮะทีนี้ทางหน่วยงานก็ต้อง
มีการที่จะพูดคุยกับหลายหน่วยงานเพื่อให้การช่วยเหลือนะครับ
เรื่องต้นก็มอบเงินจากกองทุนช่วยเหลือนักเรียน

ขณะที่ยุติธรรมจังหวัดและพัฒนาสังคมจังหวัดของอุบลเนี่ยนะขออภัยของอุดรเนี่ยนะฮะ
หาทางในการช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องของการ

คือจะแยกทางจริงก็ต้องหย่าไปเลยเขาจะได้ไม่ตามมา
คือทางฝั่งคุณวันเพ็ญบอกเขาจะไม่ตามมารังความอีกนะครับ
เพราะกลัวเหลือเกินแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้จะไปอยู่ที่ไหนแล้ว

เสื้อผ้าข้าวของไม่ได้เก็บออกมาเลยสักชิ้นหนึ่ง
เธอก็บอกเธอไม่เอาแล้วนะไม่กลับไปอยู่กับสามีแน่ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าโหน้องเนี่ยลูกเนี่ยก็ไหวพลิบดีนะคะ